ไม่เคยได้พักจริงๆค่ะ ล่าสุดนะคะเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะคะ ระบุกันมาเลยค่ะ บอกว่าเดี๋ยวมีคู่รักอีกคู่ประ
นัทมีเรียหรือเปล่า ค่ะ อะเดี๋ยวมาตอบให้นะคะ เขาเมาส์กัน อยู่

ทุกคนมีความมีระดับความอดทนที่ต่างกัน
ถ้ายิ่งทนแล้วยิ่งบรรทอนจิตใจ

ชีวิตคู่ก็ไม่ใช่ที่สุดของความสุข
ไม่แปลกที่แต่ละคนอยากจะไปหาความสุขของตัวเอง
โฟกัสงานบางคนมองหาคนใหม่แค่นั้น
แล้วก็ลงท้ายแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
แด่คู่รักดาราอีกคู่ที่กำลังเลิกกันค่ะ

วงการบันเทิงโอ้โหร้อนแรงแซงยิ่งกว่าอากาศอีกค่ะ
ประกาศเลิกรายวันหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะคะ
แต่จู่ค่ะดันมีคนมากระซิบถามพี่แจ๊กกะลีนนะคะว่า

แถมติดตามข่าวเห็นพี่อ้ำไปทำบุญที่นู่นที่นี่ตลอดเลย

ใช่คือคนเห็นพี่แจ๊คเจอพี่อ้ำบ่อยไง

แจ๊กกะรีนไม่ปล่อยข่าวลือลอยไปไกลค่ะ

พี่อ้ำยืนยันเลยนะคะว่าไม่จริงค่ะคุณผู้ชม

บอกก่อนเลยนะคะว่าเวลาที่พี่อ้ำไปตะเวนทำบุญแล้วพี่นัทเนี่ย

คุณมีเลียเขาไม่ไปด้วยเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน

ลืมไปลืมไปได้เลยนะคะข่าวทำนองแบบพี่อ้ำนอกใจค่ะ
เพราะทุกวันนี้นะคะมีแต่ข่าวเป็นสายบุญ
ตอนนี้ไม่ใช่ดาราแล้วนะคะแต่เป็นมรรคทายก
ท่านหนึ่งเออพี่อ้ำเขาแซวตัวเองนะคะแล้วก็
ถ้าพี่อ้ำจะมีข่าวนอกใจก็มีแค่คนเดียว

คู่จิ้นสายวายค่ะพี่มดดำคชาพานี่แหละค่ะ
เออเพราะเขาไปด้วยกันบ่อย

อ้ำยืนยันด้วยนะคะว่าความหวานสดร้อนคือเมื่อสองวันก่อนค่ะ

ซื้อกระเป๋าแบนหรูให้พี่นัทไปหมาดค่ะ
สิ้นเดือนนี้นะคะเตรียมทริปไปเติมความหวานให้น้ำทะเลจืดไปอีกค่ะ
แฟนคลับรอดูได้เลยนะคะว่าคู่นี้หวานแน่นอนค่ะ

ไม่ใช่คู่พี่อ้ำกับพี่นัทนะคะแต่ว่าจะเป็นคู่ไหน

ว่าอยากให้ทุกคู่รักกันนานนะคะ ใช่ค่ะ